มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้ว ครับ

ไม่มีได้ไงตำรวจเขาบุกไปเจอเองคุณผู้ชม
เปิดเป็นสนามฟุตซอลอะพี่บุ๊ค
เป็นบ่อนที่เคยมาเปิดแล้ว
ปิดไปแล้วมาเปิดใหม่

จะบุกทลายเข้าไปถึงข้างในนะคุณ ค่ะ

ควบคุมตัวคนในบ่อนได้นะครับ

เพราะว่ามันมีหลายชั้น
แล้วเขาปิดกั้นไว้หลายแบบหลายจุด
กล้องวงจรปิดติดตั้งไว้เต็มไปหมดเลย

และสุดท้ายตำรวจชุดสืบนครบาน

นำกำลังร่วมห้าสิบนายพร้อมหมายค้นก็ส

ประภาเขตดอนเมืองนะครับคุณกว่าจะเข้าไปได้นะ เออเนี่ยแล้ว ค่ะ
ก็ไปถึงเนี่ยประตูสุดท้ายเนี่ยประตูชั้นที่ห้าเนี่ย เอาจริงนะพี่บุ๊คคือนักพนันเองกว่าเขาก็จะเข้าไปแต่ละด่านได้มันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่นะ
ไม่แต่ถ้านักพนันนะก็จะมีผู้ให้บริการ
คอยต้อนรับเชิญครับเชิญครับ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

บอกโอ๊ยป้าเพิ่งเสียไปแสนห้าเอง
ป้าเอามาสองแสนป้าเสียไปแสนห้าเลย

ตำรวจนะก็งัดประตูเหล็กหลายชั้นเข้าไป

กว่าจะเข้ามาถึงห้องที่เปิดให้เล่นการพนันได้นะครับ

บางคนหลบหนีปีนบันไดขึ้นไป

บางคนปีนไม่ไหวก็อยู่แบบนี้ก็ถูกควบคุมตัวนะฮะเป็น
ชาย สิบเก้า คนเป็นหญิง ยี่สิบห้า คน

พบว่าเรนชั้นล่างด้านหลังเนี่ย

เมื่อเปิดเข้าไปพบเป็นห้องโถงคุณ
ห้องแห่งนี้นะอุปกรณ์เล่นเพียบ

อุปกรณ์การเล่นการพนันจำนวนมาก

ทีนี้ฮะมีคุณป้าท่านหนึ่งคุณ

ตอนหนีเหรอ ตกใจเหรอวิ่ง
ตำรวจไม่ได้ดึงไม่ได้รั้งนะแต่
ไปวิ่งมาชนกันเองชนกันเอง

ป้าก็มาจากนครปฐมนะมากับเพื่อนสี่คน
จะมาเล่นที่บ่อนแห่งนี้ครั้งแรก
มาพักโรงแรมใกล้ตรงนี้เองใกล้กับบ่อนเลย
ชอบเล่นการพนัน นำเงินมาสองแสน

แล้วป้าก็ยังต่ออีกใช่ไหมยังอยากจะต่ออีก
กะจะต่อจะเอาคืนให้ได้เลยอีกห้าหมื่นเนี่ย
แหมกำลังจะได้คืนเลยตำรวจมาบุกจับเสียก่อน
ตำรวจก็เลยบอกป้าพนันมีแต่เสียนะ ป้าไม่มี นั่นน่ะสิ
ได้หรอกนะอีกห้าหมื่นที่ป้าจะลงไปเนี่ยแต่ป้าก็เสียหมด
ป้าบอกโอ้ยเข็ดเลยมาโดนจับตรงนี้นะครับจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดนะฮะไปสอบสวนเพื่อส่งอัยการยื่นฟ้องต่อศาลแขวงใน
อีก๕๐๐๐๐บาทที่ป้าจะลงไป
ตรวจสอบประวัติพบว่าบ่อนเนี่ยคุณคือเปิดแล้วก็ถูกปิดไปเพราะว่าถูกจับแบบนี้นะฮะ ปิดไประยะหนึ่งแล้วก็มาเปิดใหม่นะเอาสนามฟุต ครับ

บังหน้าเปิดแล้วเปิดอีกก็ถูกควบคุมแบบนี้นะครับ
คุณดูสิข้างหลังตำรวจก็ล้อมไว้หมด
ต้องปีนบันไดขึ้นไปนะครับ
โอ้นี่แสดงว่าการข่าวแม่น
คือบางทีมักจะมีข่าวว่าชาวบ้านรู้
วินมอเตอร์ไซค์ รู้ แท็กซี่รู้ ไม่รู้ อา อะฮะ
แต่บางทีบางหน่วยงานไม่รู้ ครับ ครับ
ก็บางทีพอไปถึงแล้ววืดไปถึงแล้วไม่เจอ
แต่อันนี้เจอแล้วก็รวบตัวนักพนันได้นะคะ
ใช่ ต้องสาวต่อนะถึงคนที่มาเปิดแล้วก็เปิดไปเปิดมาแบบนี้นะครับ ห้าสิบคนเนี่ย
ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะฮะ